แต่ว่าใครกันจะโชคดีแบบหนุ่มคนนี้
เขาโชคดีเรื่องอะไรรีบไปดูกันค่ะ
ที่จังหวัดชนบุรีค่ะคุณผู้ชม
เราไปที่นี่เลยนะคะตามพี่ๆปภเทศบาลศรีราชาเข้าไปดูค่ะ
ไปดูไปส่องไปจ้องดูว่าจุดนี้มันมีอะไร
ดูให้ดีแล้วคุณผู้ชมจะรู้ว่านั่นก็คือ

ต่อต่อยต่อยตงตุง
ต่อต่อยวงทู เออนั่นแหละ ต่อตอง
เพราะว่ามันคือต่อหัวเสือเนี่ยมันโอ้โหมีพิษร้ายเลยนะ
ทีนี้พี่ปอพเขาจะจัดการกับรังต่อนี้ยังไง
เอาแบบว่าเขาบอกว่าอยากให้มันสิ้นซากไปเลยนะคะเขาก็เลยต้องใช้ทุกวิธีนี่เลยค่ะ
เผาค่ะ ให้มันมีควันออกมาเป็นการไล่นะไล่ให้ตัวต่อทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันออกไป เผาเลย
จุดนี้นะคะก็คือที่หมู่บ้านกาญจนาอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
คนที่เห็นรังต่อก่อนเลยเนี่ยก็คือคุณยศพงษ์ยินดีธนกิจ เป็นทั้งคนแจ้งกู้ภัย แล้วก็ยังเป็นคนที่ถูกต่อต่อยด้วยล่ะคุณผู้ชม
โดนต่อยด้วย โดนต่อยซะเองแต่ก็ยังฮึดสู้ฮึดแรงทนพิษมันโทรแจ้งพี่เจ้าหน้าที่มาช่วยนะคะ
โดยพี่ยศพงศ์ผู้บาดเจ็บเนี่ยเขาก็บอกว่าตอนเย็นนะวันก่อนเนี่ยขับรถมาจอดหน้าบ้านก็เดินลงไปเปิดประตูบ้าน
ตอนที่กำลังไขประตูประตูกุญแจอยู่เนี่ยนะคะ จู่ๆค่ะตอนนับสิบตัวเนี่ยมารุมต่อยแบบไม่ได้ทันตั้งตัวเลยอะ
ตุบตับตุบตับตุบตับเลยนะอยู่ดีๆก็โดนรุมอะ พี่เขาก็เลยล้มลงไปต่อหน้าต่อตาลูกเมียนะคะที่อยู่บริเวณนั้น
คุณชิสาแล้วล้มหน้าต่อด้วยนะต่อหน้าแล้วหน้าต่อ เออ ต่อเยอะด้วยหลายต่อหลายตัวเลยนะทีนี้คุณขาต่อมันต่อยไงหน้าแกก็ปูดบวมนะจากนั้นก็เอาล่ะตั้งสติตั้งหลักได้ก็รีบส่งไปที่โรงพยาบาล
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ต้องให้พี่ๆเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามาช่วยนะคะในการที่จะ กำจัดรังต่อแล้วก็ดูแลรักษาความปลอดภัยกันไปอันนี้ก็ต้องขอเตือนแล้วกันอุ้ยลูกน้อย น่ารักเนาะ มานั่งอยู่กับคุณพ่อดูสินะเพราะฉะนั้นค่ะพี่เขาก็เลยบอกว่าอยากจะเตือนเลยใครที่มีโอ้อุ๊ย เออบ้านแล้วก็มีต้นไม้อยู่ใกล้ๆหรือว่ามีแบบพวกป่าดงพงไพรแถวนั้น
ค่ะ ลองดูหน่อยละกันเผื่อมันมีพวกรังสัตว์ที่มีพิษทำรังอยู่อะค่ะ อาจจะเป็นอันตรายแบบนี้ส่วนพี่ยศพงษ์เนี่ยก็ถือว่าบาดเจ็บนะขนาดต่อต่อยเขายังดูดีเลยเนาะคุณชนะว่าไหม คุณโดน อะไรต่อย มาหรือเปล่าใช่ก็โดน ต่อต่อยจริงอา เออพี่ เขาโดนโดน ต่อต่อยจริงนะน่ะ ทำไมหน้าตาเขายังดูแบบปกติดูดีเลยนะค่ะ เขาก็อาจจะไม่ได้ต่อยหน้าก็ได้ค่ะคุณ ต่อมันต่อยได้หลายส่วนค่ะ คุณจะโดนดิฉันต่อย แล้วถ้าผมโดนบ้างอะ